ของคนข้างบ้านกันไหมคะ เออตำรวจบอกแบบนี้ก็มีด้วยนะคะ ค่ะ
อยู่ดีมีคนมาแจ้งความผู้ต้องหาเป็นใครรู้ไหมคะ
ใครคะ อ้าว น้องแมวค่ะ เออไปอึใส่แปลงผักบ้านเขา
ก็กลายเป็นเรื่องวุ่นที่เกิดขึ้นอุ้ยพี่ปอดูน่าเอ็นดู
น่าเอ็นดูไปเป็นไปเป็นผู้ต้องหาได้ยังไงล่ะลูก
ต้องหาได้ยังไง ใช่ เฟซบุ๊คที่ชื่อว่ามะลิกะปิ
เขาแชร์เรื่องนี้นะเขาบอกแบบนี้โพสต์ไว้ระบุข้อความว่า
ผู้ต้องหาตัวนี้มีชื่อว่าเจ้าสีเงินคุณยายซึ่งเป็นเจ้าของ
พามาพบพนักงานสอบสวนสพบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พามาทำอะไร รับทราบข้อหาค่ะ ที่โดมผู้เสียหายคนหนึ่งแจ้งว่า
เจ้าสีเงินไปอึใส่แปลงผักของเขาแม่เรื่องของเรื่อง
ปัญหาเพื่อนบ้านที่ปวดหัวจริงคือเหมือนบ้านสองหลัง
เขามีปัญหากันไปไปมามามีการแบบคุยกันไม่รู้เรื่อง
มีปัญหาผิดใจกันหลายเรื่อง แต่คือบ้านที่เป็นเจ้าของแมวเนี่ย
ยายเนี่ยนะของเจ้าสีเงินเนี่ยเขาบอกว่าข้างข้างบ้านอะ
เขาจะมีเหมือนทำเป็นแปลงปลูกผักแล้วเจ้าสีเงินอะ
ก็ไปอึบ้านเขาเขาก็ไม่พอใจก็เลยไปร้องเรียก
ค่าเสียหายห้าร้อยบาทฐานอึเรียราชทรัพย์สินเสียหายค่ะ
ตำรวจก็เลยต้องเชิญยายกับเจ้าสีเงินมาโรงพัก
ยายบอกตำรวจบอกโอ้ยยายไม่มีเงินนะเอาอย่างนี้
ยายยอมติดคุก ตำรวจบอกอ้าวยายยายติดคุกไม่ได้ อืม
เพราะยายไม่ใช่ผู้ต้องหา แต่สีเงินมันเป็นผู้ต้องหา ค่ะ เออ
ยายบอกงั้นเอามันเข้าคุกเลยทีนี้อะสองบ้านสุดท้ายตำรวจ
เขาก็เลยบอกโอ้ยไกล่เกลี่ยกันเถอะเรื่องแค่นี้อะไกล่เกลี่ยจบค่ะ
ยายก็เลยรับปากว่าเดี๋ยวจะดูแลเจ้าสีเงินให้ดี
ไม่ให้ไปอึใส่ผักเขาอีกอะทีนี้ล่าสุดทางเพจของมะลิกะปิเขาบอกว่า
เขามีการเดินทางไปพบคุณยายนะคะนะก็ไปเห็นเลยโอ้โหบ้านยายลำบากมากนะ
เห็นว่าที่พักของยายอยู่ที่อำเภอบางปะอินเป็นลักษณะเพลิงพักเล็กอยู่แบบนี้
เอาไว้คุ้มแดดคุ้มฝนแค่นี้เองไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรเลย
มีแค่แผ่นกระดาษแข็งกับแผ่นพลาสติกปูพื้นแล้วก็อยู่กับเจ้าสีเงินสองตัวเนี่ยแหละค่ะ
เจ้าของเพจก็เลยมีการเอากระบะทรายเนี่ยไปให้คุณยายด้วย
ให้น้องขับถ่ายเป็นที่บรรทางจะได้ไม่ไปเดือดร้อนชาวบ้าน
เดี๋ยวลองดูหน่อยค่ะ อะไรนะคะ อ๋อหนูอยู่บางปะอินนี่แหละค่ะ ค่ะ ค่ะ อยู่ที่ไหน อ๋อสาธุนะลูก อายุวัณโณสุขังพลัง
อ่านี่แหละค่ะทีนี้นี่แหละเขาก็บอกว่าเดี๋ยวชุดเรื่องของการช่วยเหลืออื่นๆเนี่ย
นะคะที่จะช่วยเหลือคุณยายเนี่ยก็จะเดี๋ยวหาทางช่วยกันต่อไป
เขาบอกว่าเรื่องของคุณยายเนี่ยจริงแล้วอะนะลูกสาวเองอะ
ของยายก็มีบ้านซึ่งอยู่ติดกับบ้านของคู่กรณีที่เขามีปัญหากันนั่นแหละค่ะ
แต่ยายมาอยู่ตรงนี้เพราะลูกเขยชอบเมาแล้วทะเลาะกับลูกสาวของยาย
ยายบอกไม่อยากอยู่ด้วยก็เลยมาอยู่ตรงนี้แหละค่ะมาสร้างเพลิงพักอยู่แบบนี้
ลูกสาวบอกว่าเดี๋ยวจะพายายกลับไปอยู่บ้านที่ยะโสธรนะอ่าเจ้าของแปลงผัก
อย่างนี้เขามาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะ ให้ข้อมูลสั้นๆค่ะ ค่ะ
แต่ว่าไม่อนุญาตให้ไปถ่ายแปลงต้นไม้หรือว่าถ่ายติดบ้านเขานะคะ
เขาก็เปิดเผยว่าบ้านเขาอยู่ท้ายซอยมันเป็นทางตันนะคะ
ก็รถเนี่ยไม่สามารถวิ่งผ่านได้เขาก็เลยจะมาปลูกต้นไม้ปลูกผักเอาไว้
แต่ยายเจ้าของแมวเนี่ยมาทำเพลิงพักอยู่แบบนี้
เอาจริงเขาบอกมันก็ขวางการเดินรถเข้าออกของบ้านเขาอะ
มีปัญหากระทบกระทั่งกันมาตลอดแล้วแล้วแมวของยายเนี่ย
จะมาปีนหลังคารถของเขาแล้วมันก็เป็นรอยขีดขวนแหละ
มันก็เลยกลายเป็นมีปัญหาระหองระแหงกันเรื่อยมาล่ะค่ะ
ก็เลยต้องขึ้นโรงพักกันแบบนี้แต่ก็ถือว่าไกล่เกลี่ยกันจบแล้วนะคะ
อืมนี่ก็เป็นคำชี้แจงนะจากอีก ฝั่งหนึ่ง ค่ะ อ่า ก็มีสองฝั่งเลยนะคะ